ผลการเลือกตั้งออกมาแล้วนะคะ
ต้องบอกว่านโยบายที่จะเปลี่ยนประตู พี วี ซี ให้เป็นอลูมิเนียม
แล้วก็เอาไฟแช็กลนแล้วไม่เป็นรูนั้น

ก็ไม่มีอะไรมากครับนโยบายของผมก็ทำรัฐบาลชุดเก่าเลยนะครับ รัฐบาลก็ทำอะไรไว้ผมก็จะทำอย่างนั้นเลยครับ ครับเขาทำอะไรไม่สำเร็จเดี๋ยวผมทำให้ครับ

เลยอยากจะเปลี่ยนให้เป็นประตูอลูมิเนียมนะ
เพราะว่าประตูอลูมิเนียมนี่จุดไปเลยครับ
จุดไฟแช็กระเบิดก็มันไม่ไหม้หรอกครับ

จุดไฟแช็กระเบิดก็มันไม่ ไหม้หรอก ครับ อ่า เดี๋ยวผมทำให้นะครับ มันก็ไม่ไหม้ หรอกครับ เออ

จริงใจแบบนี้นโยบายโดนใจแบบนี้

สำหรับนายซ้องเกราะสนอสโตน้องแสน
นักศึกษาปวสชั้นปีที่หนึ่งแผนกวิชาช่างโยธา
วิทยาลัยเทคนิคนครศรีธรรมราชค่ะ
ก็นี่แหละเป็นเหตุการณ์กำลังหาเสียงอยู่หน้าเสาธงของวิทยาลัย
ในการเลือกตั้งองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย
สำเนียงใต้ด้วยจริงใจด้วยนโยบายดีด้วย
ชาวเน็ตก็กดไลค์นะคะเป็นนโยบายที่แก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นจริงค่ะ
ก็โพสต์ภาพแล้วก็ข้อความอัปเดตผลการเลือกตั้งนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย
ก็ปรากฏว่านายสองเกราะเนี่ยชนะการเลือกตั้งขาดลอยทุกพักเลยค่ะ
นโยบายดี อ๋อนี่เขามากันเป็นพักเลยเหรอ?
มาเป็นพักดูดู ผลโหวต หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสาม เสียงจากผู้ใช้สิทธิ์ทั้งหมด สองพันสองโอ้โห เก๋
คน สุดยอดอ่านี่เราจะเห็นหน้าตาชัดๆของน้องแล้วนะคะ เกิน ครึ่งเลย นะ อ้อเกินครึ่ง เออ
เอฟ ซี น้อง แสน ได้อยู่ มีอนาคต โอ้ยน้องหน้า คมเข้มไหมเนี่ย อืมครับ
แต่ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์ ไม่แต่น้องเขาหน้าตาคมเข้มจริงๆชัดดูดี
ใช่นะคะ น้องสองเกราะเนี่ยเปิดเผยกับทีมข่าวหลังจากชนะการเลือกตั้งด้วย
บอกว่ารู้สึกดีใจที่ชนะในครั้งนี้ โดยก็จะเข้ารับหน้าที่ในปีการศึกษาหน้านะคะ
ส่วนตัวที่คิดว่าชนะการเลือกตั้งเพราะทุกคนชื่นชอบในนโยบายของพรรค
ที่เล็งเห็นความสำคัญเรื่องที่เกิดขึ้นจริงในวิทยาลัยนะคะ
แล้วก็วันนี้คุณผู้ชมน้องสองเกราะสนอสโตเนี่ย
ตั้งใจที่จะทำคลิปวิดีโอเพื่อ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เชียร์พรรคของตัวเองด้วยครับ
อยากจะเดี๋ยวรอติดตามต่อแล้วกันว่าคลิปจะเป็นยังไงบ้างนะคะ
ดีคนดี ดูชัดเจน ใช่ แล้วคือชอบแบบเดี๋ยวผมทำให้คือแบบดูดูแบบช่วยเหลือจริงๆ คุณคุณตามแค่นี้ไม่ได้นะคุณ ดูด้วยนะว่าประตู
เขาอะเปลี่ยนหรือยัง เปลี่ยนประตูเป็นอลูมิเนียมหรือยัง ไม่ใช่ดีแต่พูด แล้วเอาไฟแช็กไปลองลน
คนรุ่นใหม่แล้วก็ไฟแช็กระเบิดไม่เอา

นะฮะ ใช่ค่ะเดี๋ยวตามต่อนะคะเรื่องนี้